คุณผู้ชมนะคะเป็นข่าวที่หลายคนสนใจค่ะว่าตกลงคุณลาล่าอาสยามกับคุณเล็กเจษดาเนี่ยเขาไปแต่งงานกันจริงหรือเปล่า
มีข่าวเมาส์มอยมากมายนะคะว่าเขาไปผิดผีกันผิดธรรมนงธรรมเนียมจนต้องผูกข้อไม้ข้อมือแต่งงานกันไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนะคะ ก็โอ้โห ขนาดลูลูนะคะ เพื่อนซีของคุณลาล่านะคะ ยังออกมาแบบว่าคอมเมนต์เลยแอบงง ไปแต่งกันตอนไหนทำไมไม่ทราบข่าวนะคะ
ซึ่งจริงมารู้ตอนหลังว่านางประชดนะนะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานอีกนะคะในรายการข่าวใส่ไข่พี่มดก็ถามคุณเล็กอีกนะคะเขาก็บอกไม่ได้แต่งเป็นเพื่อนกันค่ะ
มันงงไปกันหมดนะคะล่าสุดเลยสดร้อนเมื่อสักครู่คุณผู้ชมเราไปสัมภาษณ์คุณลาล่ามาตัวเป็นๆค่ะ
เธอชี้แจงบอกว่าข่าวลืมไม่เป็นความจริงเลย ที่บอกไปว่ารับคงรับขวัญเนี่ยก็เป็นประเพณีทางอีสานตาม

นะคะตอนนี้เธอก็แบบว่าโอ้โหแบบเซ็งมากจริงๆเพราะว่ามีกระแสว่าเธอตกอับด้วยขายลงขายรถเจอกระแสเยอะมากเธอให้สัมภาษณ์ไปเธอน้ำตาไหลเลยนะคะอะจริงไม่จริงยังไงไปฟังทั้งหมดจากคุณลาล่าอาสยามกันเลยค่ะ
ไม่จริงแต่ว่าเรามีการได้ไปบ้านพี่เขาได้ไปบ้านของลาล่าจริงๆผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญพี่เขาจริงๆแต่มันก็เหมือนเป็นประเพณีอีสานซึ่งลูกๆหลานๆไปบ้านนะคะตามตามปกติมันไม่ใช่แค่กับพี่เล็กคนเฒ่าคนแก่เขาก็ผูกข้อไม้ข้อข้อมือเขาเขาเรียกว่าเป็นการรับขวัญไม่ได้มีการโปรโมทอะไรใดๆเลยมันมันเหนื่อยกับสิ่งสิ่งที่ได้รับ
ขอบคุณขอบคุณที่รักพวกเราขอบคุณที่ เอ็นดูเล็กล่าสิ่งที่ลาล่าทำลาล่าอยากให้ทุกคน เป็นกำลังใจอย่าคิดว่ามันทำไปเพื่อสร้างกระแสหรืออะไรใดๆ